ขณะนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จับไม้จับมือกับผู้นำโลกอยู่
ไม่ว่าจากจีนรัสเซียเยอรมนีฝรั่งเศส
แล้วก็ไปแชะรูปคู่กับผู้นำทรัมป์อยู่
แต่ว่าในบ้านเราก็มีเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรี
และตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยตามโคต้าต่างของแต่ละพัก
ตอนนี้มีสัญญาณออกมาว่าหากใครได้รับ
เขาเรียกว่าเป็นเอกสารกรอกประวัติและคุณสมบัติของรัฐมนตรี
ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณว่าฉันจะได้รับตำแหน่งนี้
แต่ทีนี้คุณมันมีข่าวหลุดลอดออกมาว่าเอ๊ะเนี่ยโผคอรมอจะพลิกนาทีสุดท้าย
ชามข้าวจะกระเด็นมีการเปลี่ยนกัน
โดยเฉพาะในพักพลังประชารัฐสามคน
เพราะว่ามีบางคนของพักพลังประชาบรัฐยังไม่ได้รับเอกสารตรงนี้นะครับ

ก็ยังไม่ได้รับเอกสารตรงนี้เหมือนกันนะครับ
เมื่อเช้าผู้สื่อข่าวมีโอกาสไปสอบถาม
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเปิดเผยก่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติ
เปิดเผยเพียงสั้นนะครับว่าขณะนี้

ก็ว่ากันว่าพลเอกประวิทย์จะดำรงตำแหน่ง
รองนายยกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียว
แต่พลเอกประวิทย์ยังไม่ได้รับเอกสารกรอกคุณสมบัติเลยนะฮะ
ส่วนคนอื่นของพักพลังประชารัฐ
ที่มีข่าวออกมาว่าจะต้องถอยร่นให้กับบุคคลอื่น
จะมานั่งตำแหน่งของรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยแทนนะครับ
เพราะจริงแล้วโคต้าพลังประชาบรัฐมีโคต้าสิบเก้าตำแหน่ง
แต่บางคนที่มีชื่อติดโผล่ก่อนหน้านี้
ไม่ได้รับเอกสารกรอกคุณสมบัติเหมือนกัน
ก็เลยถูกมองว่าจะหลุดจากโผล่หรือเปล่า
เพื่อเปิดทางให้กับพักร่วมรัฐบาลอย่างพักชาติพัฒนา
แล้วก็ในส่วนของพักรวมพลังประชาชาติไทยด้วยนะครับ
หนึ่งรายชื่อที่ติดโผล่ว่าไม่ได้รับเอกสารกรอกคุณสมบัติ
นั่นก็คือนายสุชาติชมกลิ่นสสชลบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ซึ่งก็มีรายชื่อเดิมอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เปิดเผยออกมาบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้ง
ให้ไปรับแบบฟอร์มการกรอกประวัติกับทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ซึ่งก็คิดว่าคงจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งตามที่มีข่าวออกมานั่นแหละ

ใครจะต้องหลุดโผล่จำนวนสามคนจากภักดิ์พลังประชารัฐบ้าง
ก็ประกอบด้วย หนึ่ง นายอัคราพรมเผ่า
น้องชายของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ากาวใจของสสพยาว
จริงแล้วนายอัครามีชื่อเป็นรัฐมนตรีดิจิทัลและเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีอี

อันนี้โผล่เดิมนะ
ชาติชมกลิ่นนี่แหละครับ ค่ะใช่คือสสชลบุรีคือมีชื่อเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงาน ใช่แล้วพอชื่อของคนใหม่เนี่ยก็คือหม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคล อันนี้ โผเดิมนะ
โสนกุลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักรวมพลังประชาชาติไทย
หม่อมเต่ามีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ว่าจะสลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแทน
เห็นว่าคุณสุเทพเทือกสุบันพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศก็คงเป็นคุณดอนประมัติวินัยคนเดิมนะฮะ
ส่วนอีกคนหนึ่งคนที่สามคือคุณอนุชานาคาสัยสสชัยนาธ

ว่าจะหลุดโผล่ออกไปเปิดทางให้กับพักชาติพัฒนา
ให้คุณเทวัลลิปตะพลบสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักชาติพัฒนา
เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลังแทนนะครับ
ก็ต้องดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
ต้องดูการตัดสินใจของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะก่อนจะเดินทางไปก่อนจะขึ้นเครื่องเนี่ย

สื่อมวลชนถามว่าเรื่องของโผล่เรื่องของคอรมอประยุทธ์สองทับหนึ่งเสร็จหรือยัง
ได้แต่ยิ้มให้กับผู้สิทธิ์ข่าวเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าในส่วนของคุณสุชาติที่ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าว

จะตกไปอยู่กับพักรวมพลังประชาชาติไทยหรือเปล่า

ก็สามารถทำงานได้หมดทั้งการทำงานเพื่อชาติ
ซึ่งเชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรี
แต่ในทางการเมืองก็กังวลนะครับว่าหากพัก
ซึ่งมีสอสอภาคกลางมากที่สุดถึงสามสิบหกคน

การดูแลพื้นที่และขยายฐานเสียงในภาคกลาง
เติบโตในอนาคตจะลำบาก
เพราะว่าพลังประชารัฐก็ชิงฐานเสียงภาคกลาง
มาจากประชาธิปัตย์ได้เยอะเลยนะฮะ

เพราะถือว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของนายยกรัฐมนตรีที่ต้องเคารพ
พร้อมยืนยันว่าตัวเขาเองเป็นนักเลงพอ
เสียงสะท้อนนี้จึงไม่ใช่การต่อรองตำแหน่งใด
นี่จากปากของคุณสุชาติชมกลิ่น